คุณผู้ชมคะอยากจะเล่าข่าวบันเทิงมากเลยวันนี้

ดิฉันนั่งสานั่ง เตรียมจะเมาส์เลยนะ

อรุณสวัสดิ์ อ้าว รีบแนะนำตัวเลย

วันนี้แน่นอนว่าเรื่องเมาส์ประเด็นร้อน
วันนี้ข่าวแรกยกพื้นที่ให้เลยกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา
คุณเจชนะทิพย์กับสาวเมพิชชนาธิ์
เอาจริงวันก่อนจิ้นกันอยู่ว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริงปรากฏว่า

เออเขาว่ากันอย่างนั้นจริงไม่จริงไม่รู้ล่ะ
ก็มีการแบบเปิดตัวกันไปเรียบร้อยในโลกโซเชียลแล้ว
วันก่อนนั้นตอนที่ในงานบอลคุณผู้ชมยังจำกันได้
มีการจับภาพไปคู่ของกวินก่อน
จับภาพคู่กวินสลับกับมะนาวคนก็กรี๊ดกันไปแล้วนะ
น้องมะนาวสอนสินนางร้ายนางเอกสลับเรื่องกันไป
แล้วก็มีอีกยังไม่พอจับคู่นี้ว่าฟินกันไปแล้ว
อันนี้น้องมะนาวเมื่อสักครู่กวิน
มาต่อกันที่เจชนะทิพย์ด้วยนะคะ
ก็มีการสลับจับภาพกันไปอย่างนี้
หลายคนก็เอ๊ะคู่นี้เขายังไงกันแน่นะฮะ
แล้วก็นางร้ายสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ดูแล้วมันสนิทกันเกินไปหรือเปล่าหลายคนมองอย่างนี้
แต่หลายคนก็มองว่าเออเหมือนแม่กับลูกบางคน
เหมือนพี่สาวน้องชายอันนี้ก็หลายความคิดนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเอาจริงคุณเมย์อายุสามสิบห้า
เจชนะทิพย์อายุยี่สิบสองไปบวกลบคูณหารกันเอาเองว่าห่างกันกี่ปี
แต่ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นซีเรียสว่าเรื่องอายุมันคบกันไม่ได้นะคะ
ต้องบอกว่าเจชนะทิพย์มีการโพสต์รูปคู่กับสาวเมย์เหมือนเดิม
ที่เพิ่มเติมคือใส่ไข่เข้าไปก็คือข้อความยาวเหยียดนะคะ
ระบุถึงสถานะความสัมพันธ์กับเมพิชชนาธิ์
คือไม่รู้ว่าเจเนี่ยไปโดนกระแสอะไรมาก็เลยแบบลงข้อความนี้ซะเลย
ข้อความที่เจเขาโพสต์บอกอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
ความจริงคือเรารู้จักกันมานานแล้ว
ก็คุยกันเรื่อยมาแล้วก็พัฒนาจนคบกัน
ขีดเส้นใต้ตรงนี้พัฒนาจนคบกัน
แต่ผมไม่ได้อยากบอกใครประกาศให้ใครรู้
ผมบอกเฉพาะคนที่ผมอยากจะบอก
ผมไม่ได้อยากเป็นข่าวผมอยากมีสมาธิกับฟุตบอล
หวังว่าแฟนคลับของผมจะเข้าใจนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รักกันผมเกิดมาจากฟุตบอล

แฟนคลับหนุ่มก็เข้ามาแสดงความยินดี
และชื่นชมทันทีที่เมซี่เจเนี่ย
แมนจริงเลยนะคะยอมรับว่า

สาวก็กรี๊ดกราดวิดว้ายกันไปตามระเบียบค่ะ
แต่ก็แน่นอนล่ะมีคอมเมนต์ที่ยินดี
ก็ต้องมีคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน

คุณเมย์จะมาทำลายสมาธิของเจหรือเปล่า

สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างการ
รู้กันอยู่ว่าเอ๊ะเจเขาเป็นคนขี้แกล้ง

สลับกันไปสลับกันมาแต่ว่า

อย่างคุณเป้ยปานวาดและคุณหนิงปณิตาไปคอมเมนต์ว่าอะไร
ยินดีด้วยนี่ไงมาให้กำลังใจกันนะฮะ
ก็ยืนยันด้วยว่าสถานะของคนทั้งคู่เนี่ยคอนเฟิร์มชัดเจนว่างานนี้
นางร้ายหน้าสวยแพ้ทางนักบอลเข้าให้แล้วค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วก่อนหน้าที่น้องเจจะโพสต์บอกว่า
คบกันกับคุณเมย์เนี่ยนะเมื่อวานน้องเจเขาโพสต์
โพสต์รูปของเขาคนเดียวรูปเดียว
แต่คนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยไปคอมเมนต์ถึงคุณเมพิชชนาธิ์
มีคนนึงไปคอมเมนต์ถึงคุณเมพิชชนาธิ์ในแง่ลบแบบแรงเลย
คุณเมย์ไปตอบในไอจีของเจไปตอบแล้วก็แท็กคุณหนิงปณิตา
แท็กเป้ยปานวาดแท็กอ้ำพัชราภา แท็กเรียกพวก
ช่วยเพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อนช่วยด้วย
แล้วก็ไปเม้นต์กันต่อว่ากันไปกันมาอย่างนี้เยอะยาว
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะประเด็นนี้หรือเปล่า
เจก็เลย เปิดตัว ซะเลย แมนๆนะคะอ๋อเจก็เลยต้องมา แมนแมน เปิดตัวเลยอย่ามาว่ากันคบกัน อยู่อะไรแบบเนี้ย
มันมีคอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมเขาเม้นต์ไปว่าโอ้
คุณเมย์เนี่ยคิดจะเล่นของสูงนะครั้งนี้
ของสูงระดับชาติเลยทีเดียวสมบัติของชาตินะเจชนะทิพย์เนี่ย
ถ้าจะเล่นสูงขนาดนี้แล้วอย่าลงมาแล้วกันเขาบอกอย่างนั้น

เขาก็บอกว่ากลัวว่าเจชนะทิพย์จะอกหักพูดอย่างนี้เลยตรง
แต่อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนคุณผู้ชมฝั่งเจออกตัวแรงแล้วไปต่อกันที่คุณเมย์
เมื่อประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็เขามีข้อความว่าลิงจักรนี่ไงกอดตุ๊กตาตัวนี้
ลิงจักรผวนซิอะรักจริงนะคะในอินสตราแกรมก็ประมาณตีสามนี่แหละ
แต่ในภาพและในไอจีข้อความเท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
มันมีเพลงประกอบเพลงประกอบแพ้ใจค่ะคุณผู้ชม

ฝันคือละเมอและไม่จริง ตอนนี้ฉันรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็
ทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ
ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละ
มา และไม่จริง ตอนนี้ฉันรักเธอ

จากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอไปไม่เป็นแล้ว
เอาจริง เฮ้ย เอาจริงดิ นี่ไม่มีอะไรจะพูดจริง
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่าแค่นี้นะเดี๋ยว ให้ข่าวกีฬาเออ

ให้ผู้ประกาศกีฬามาเมาส์ข่าวนี้ต่อ
จะดึงเข้ามาเบรกนี้เลยจริง
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปเรื่อยแล้วกันคุณผู้ชม
แต่ว่าแน่แหละเบรกกีฬาเดี๋ยวเขาก็มีเมาส์

ไม่พูดไม่พูดให้คิดกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นอะไรกันต่อนะคะ